ทำให้ใจฟูและเป็นเรื่องที่ดีต่อใจมาก
คุณพ่อกับลูกสาวพี่เบิร์ตน่าจะอินเรื่องนี้นะคะ
คุณพ่อกับลูกสาวที่นครศรีธรรมราชค่ะคุณผู้ชม
เขาเล่นเป่ายิ้งฉุบกันน่ารักมาก
แรกที่รัก ตั้งแต่เมื่อลืมตา ไม่ว่าวันเวลาผ่านไปเท่าไรก็รักเธอ อาจไม่สมบูรณ์ อาจดูไม่เลิศเลอ
ก็ไม่ทำให้ความรักนี้ของเราน้อยลงไป
ว่าจะไม่มี ยังใครๆก็ไม่สำคัญ แต่ขอ
รู้ว่าฉันมีเธอก็พอ อืม

เป็นการเล่นที่ไม่ต้องลงทุนเลย
ไม่มีมูลค่าแต่มีคุณค่าทางจิตใจมาก
โอ้โหรู้สึกแบบรู้สึกแบบดีต่อใจ
เห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกแบบยิ้มได้อินอะ

เล่นแบบนี้ก็ดีดีมากแล้วสำหรับเด็กต่างจังหวัดนะคะ
คุณผู้ชมนะคะคุณฟลุ๊กสิริมาตรค่ะ
น้องผู้หญิงอายุหกขวบนะคุณเห็นคุณพ่อไหม
แอบคุณพ่อเนี่ยคือเขาออกค้อน

พ่อแพ้ลูกต้องให้ลูกไปวิ่งแอบ

ตะจะเอ๋จะเอ๋เจอไหม

เนี่ยแค่นี้ก็มีความสุขได้แล้วนะคะ
เป็นความสุขที่ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะ
ครับ แต่ เรื่องรถเหมือนกันนะ เออ น่ารักมาก
แต่คุณพ่อท่านก็รู้นะว่าเวลาจะจ้าเอ๋ลูกให้มาทางฝั่งรถ
ถ้าลูกตกใจจะได้กระเด็นเข้าไปข้างในน่ารัก
คือหลายคนเห็นคลิปนี้แล้วก็ต้องใช้คำว่าขอบคุณพ่อลูกคู่นี้มาก
ที่ทำให้วันนี้เขามีรอยยิ้มได้
เพราะทุกคนเห็นคลิปนี้ทุกคนก็ยิ้มเหมือนกัน
คือคุณพ่อน่าจะขายของอยู่แถวนี้นะมีผ้ากันเปื้อนด้วย